เมื่อวานบรรยากาศในการชาปนกิจศพน้องอินก็เป็นไปด้วยความเศร้าส้อยแหละนะครับ
คุณแม่รัฐดาก็ขอให้น้องไปสู่สวรรค์ไปสู่ทางที่สว่างสวัย

ส่วนเมื่อวานี้น้องทามซึ่งเป็นเพื่อนสาวคนสนิทของน้องอิน
ก็ขึ้นเมนเป็นคนสุดท้ายนะแล้วก็ไปพูดอะไรอยู่หน้าเมน
ก็คือบอกว่ามีอะไรจะให้อินแล้วก็เปิดกระเป๋าหยิบจดหมายฉบับหนึ่ง
เป็นจดหมายความในใจซึ่งไม่มีใครรู้นะว่าข้อความในจดหมายเนี่ย
เขียนอะไรไว้จากนั้นก็นำใส่เข้าไปในเตาเผา
ก่อนที่เจ้าหน้าที่นั้นจะปิดตู้นะครับ
เป็นบรรยากาศเมื่อวานี้ที่สาราหน้าเมนวัดราชสิงหอนกรุงเทพมนคร
สถานที่จัดงานชาปนกิจศพนางสาวนัทนิชาเชิดชูบุพการี
หรือว่าน้องอินนะครับหลังจากที่เสียชีวิตจากการประสบอุบัติเหตุ
รถเสียหลักพุ่งชนต้นไม้บริเวณสะพานข้ามทางรถไฟเชียงราก
เมื่อวันที่ เจ็ด เมษายนที่ผ่านมา บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วครับ
ในช่วงสายนั้นครอบครัวและญาติของน้องอินได้ถวายพระทหารเพลแด่พระสงฆ์
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับน้องอินจากนั้นเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาที
จึงเริ่มเคลื่อนศพจากสาราไปยังเมนโดยมีคุณบินบรรลือฤทธิ์เป็นประธานเดินนำ
พร้อมด้วยญาติแล้วก็เพื่อนสนิทในวงการนักแสดงร่วมเดินในขบวน
ก่อนที่จะเดินวนรอบเมนสามรอบแล้วก็นำโลงตั้งบนจิตกาธานนะครับ
ซึ่งก่อนจะเคลื่อนศพนั้นคุณแม่รัฐดาได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
ก่อนที่จะส่งน้องอินไปสู่สวรรค์นะครับ
โดยบอกถึงน้องอินบอกว่าอย่าห่วงแม่อย่าห่วงสิ่งใด
และแม่ขอให้น้องไปในทางที่สว่างสวัยข้างหน้าครับ
วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่จะส่งน้องอินไปสู่ สุคติไปอย่างสงบ
และแม่ก็ขอให้น้องขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้า
และแม่ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มีมาให้น้อง และทุกๆท่าน
แม่ก็รู้สึกขอบคุณมากนะคะ คุณแม่ยังมีห่วงใดๆไหมคะหรือคิดว่าน้องยังมีห่วงใดๆไหมคะ อ่า
แม่ว่าแม่ไม่มีห่วงแล้วแล้วก็น้องก็ไม่มีห่วงแล้ว
เพราะว่าเมื่อวานแม่ก็มีมีพูดบอกน้องแล้วว่า
เหมือนประมาณอย่าห่วงแม่อย่าห่วงสิ่งใดแล้ว

ไม่ต้องห่วงแม่แล้วแม่ก็เลี้ยงดูตัวเองได้
แล้วก็ขออโหสิกรรมกับลูกด้วย

ไปในทางแสงทางที่สว่างไสวข้างหน้า ครับ

ได้มีการนำพวงกรีดมาวางประดับโดยรอบนะครับ
ซึ่งก็มีพวงหลีดของรุ่นพี่ดารานักแสดงในวงการบันเทิง
อย่างของคุณอ้ำพัชราภาชัยเชื้อนะครับ

รวมถึงคุณพิงกี้สาวิกานะครับ
แล้วก็เพื่อนร่วมวงการอีกเยอะเลยนะครับ
ส่งพวงกรีดมาร่วมไว้อาลัย

คนสนิทของครอบครัวน้องอินในฐานะประธานในพิธี

แล้วก็กล่าวอำลาเป็นครั้งสุดท้ายครับ

ถ้าน้องอินได้เคยล่วงเกิน

ทั้งต่อหน้าและลับหลัง
ทั้งโดยเจตนาและไม่เจตนา
ขอให้ท่านทั้งหลาย ได้โปรดอโหสิกรรม
ให้แก่นางสาวณัฐนิชาเชิดชูบุพการีด้วยเทอญ

ที่เป็นคุณงามความดีที่น้องอินได้ทำมา
เมื่อยังมีชีวิตอยู่
ก็ขอได้โปรดมาเป็นพลังอำนวยผล
ดลบันดาล ส่งดวงวิญญาณ
ของนางสาวณัฐนิชา

ไปสู่สุคติในสัมปรายภพด้วยเทอญ
ก็หลังจากช่วงพิธีที่คุณบินอ่านเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว
นะฮะก็เข้าสู่ช่วงของการชาปนกิจนะครับ
เพื่อนคนรู้จักแล้วก็ญาติได้ร่วมกันวางดอกไม้จันท
แล้วก็รับของที่ระลึกเป็นกระเป๋าใบเล็ก
ต่อมาเมื่อใกล้เวลาเผาจริงนะครับ
คุณทามเพื่อนสาวธอมคนสนิท
ก็ขึ้นไปบนเมนเป็นคนสุดท้าย
แล้วก็เข้าไปพูดกับน้องอินที่หน้าเตาเผา
ก็บอกว่าไม่มีอะไรจะให้อินนะครับ

ว่าในข้อความข้างในเขียนอะไรไว้บ้าง
นำไปใส่เข้าไปในตู้เผานะครับ
ก่อนที่เจ้าหน้าที่ก็จะปิดตู้ทันทีนะครับ

ส่งให้คุณแม่รัฐดานำกลับไปที่บ้าน
โดยคุณแม่ก็กอดรูปของน้องอินแนบอก

จะนำอัฐิของน้องอินไปลอยอังคาร
วัดช่องลมที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับ
เพราะว่าตามคำแนะนำของคุณบินบริษฐ์
เพราะว่าการจะไปตอนแรกตั้งใจไว้
ครอบครัวตั้งใจไว้ว่าจะไปลอยอังคารที่สัตหีบ
แต่ว่าถ้าไปลอยในช่วงนี้

การเดินทางไปจะไม่ค่อยสะดวกนะครับ

ดังนั้นก็เลยตัดสินใจในการที่จะไปลอยอังคารกันที่
วัดช่องลมที่สมุทรสาคร
ซึ่งอยู่ใกล้กรุงเทพมหานครมากกว่านะครับ

จะลอยอังคารคือลอยอัฐิทั้งหมดเลย
จะไม่ได้เก็บไว้นะครับ
ก็มีคนถามคุณแม่ถึงเรื่องของอาถิของน้องอิน

หลังจากนี้แล้วคือไม่มีใครสืบสกุลต่อไปแล้ว